เราเริ่มต้นด้วยการแจ้งเรื่องราคาน้ำมันกันก่อนกันแล้วกัน
คนบ่นกันเยอะเลยนะคะ ขึ้นตลอดเลยอะ
ก็เขาอั้นเอาไว้ก่อนสงครานเนี่ย
อยากจะให้กลับบ้านกันอย่างสบายใจไปเที่ยวกันอย่างสบายใจ
หลังจากปิดสงกรานแล้วเปิดมาเนี่ยขึ้นไปสองครั้งค่ะ
วันนี้แจ้งอีกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีห้าขึ้นอีกครับทุกผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็ออกไปเติมน้ำมันก่อน
ค่ะ ดิฉันเพิ่งเติมเมื่อกี้เลย จะได้ทันตีห้าพรุ่งนี้
คุณภาคภูมิทำไมไม่โทรบอกกันก่อน เติมเมื่อกี้ก็ดีสิ
ก็ยังทันอยู่ ยังทันยังทัน อ๋อยังทันใช่ไหม
แต่พรุ่งนี้ตีห้าจะขึ้นตีห้าจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับ
ปตทกับบางจากนะครับแจ้งปรับราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิด
จะเพิ่มขึ้นอีกสามสิบสตางค์ต่อลิตรยกเว้นแก๊สโซฮอล อี แปดสิบห้า นะครับ
จะขึ้นสิบห้าสตางค์ต่อลิตรมีผลตั้งแต่ตีห้า
ถ้าย้อนหลังไปดูก็ขึ้นมาตลอดต่อเนื่องนะคะ
ก็พอเปิดมาหลังจากปิดสงครานนี้ก็ขึ้นไปสองครั้งแล้ว
ขึ้นครั้งแรกเมื่อสิบเก้าเมษาแล้วก็มาขึ้นยี่สิบสี่เมษา
พรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดเมษาขึ้นอีกหลังสงการนี่ขึ้นสามครั้งแล้วฮะสามรอบแล้วนะครับ
ก็เป็นผลมาจากคาดว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น
เราก็เลยต้องปรับเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าอั้นมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครานแล้วนะครับ
วันที่สิบเก้าเมษาเนี่ยเบนซินกับแก๊สโซฮอลแล้วก็ดีเซลปรับขึ้นไปห้าสิบสตางค์
เมษาปรับขึ้นสี่สิบสตางค์พรุ่งนี้จะขึ้นอีกสามสิบสตางค์
เบนซินเก้าสิบห้าราคาจะอยู่ที่ลิตรละสามสิบเจ็ดบาทแปดสิบหกสตางค์ ค่ะ
เข็มมาสอนเติมอะไร เติมแก๊สโซฮอลโซฮอลเก้าห้า อ๋อ อี เก้าห้า
แก๊สโซฮอลเก้าห้า ก็แก๊สโซฮอลเก้าห้าเนี่ยราคาลิตรละสามสิบบาทสี่สิบห้าสตางค์
แพงนะแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งราคาสามสิบบาทสิบแปดสตางค์ต่อลิตรนะครับ
แล้วก็ดีเซลนะครับยี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้าสตางค์นะฮะ
ดีเซลนี้ก็ ปริ่มจะแตะสามสิบบาท แต่ยังไม่ถึงนะครับ
นักวิเคราะห์คาดว่าราคาน้ำมันในบ้านเราก็อาจจะทรงตัวลักษณะแบบนี้ไปอีกระยะหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้แนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกก็เริ่มจะลดลง
ยังไม่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
ก็ต้องติดรถคนอื่นเอาจะได้ไม่เปลือง